คุณผู้ชมฮะเรามาดูอีกเหตุหนึ่งนะครับ

คุณแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
หลอกให้ดาวน์โหลดแล้วก็จะรับเงินโอ้โห

ก็ต้องรอแบบเมษาปีหน้าแล้วนะ
ใช่แต่คนหลอกเนี่ยพวกมิจฉาชีพก็ ทำงานกันเร็วนะ
ช่วยปิดกั้นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปลอมที่ว่านี้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่หน้าตาของแอปพลิเคชันแบบนี้

รับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าให้ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
หรือรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล หนึ่งหมื่น บาท
หลอกให้ประชาชนกดเข้าไปคุณดาวน์โหลดปุ๊บ
กรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไป
ที่ส่งเข้าโทรศัพท์มือถือในลักษณะแบบนี้ด้วย
หลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารแล้วบอกโอ้ย

สงสัยได้นายกใหม่ได้รัฐบาลใหม่กันแล้ว

ขณะที่รองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยย้ำบอกว่าอย่าหลงเชื่อนะครับ
เพราะนโยบายนี้ยังไม่มีการลงทะเบียน
ถ้าจะใช้ได้จริงเนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะเป็นช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อย
หรือประมาณเดือนเมษายนช่วงสงกรานนู้นนะฮะ
ล่าสุดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

แล้วก็ขอให้งดเว้นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน

หลอกให้เข้าถึงข้อมูลในมือถือ
ของคนที่อาจจะกดติดตั้งเข้าไป
แล้วทีนี้มิจฉาชีพก็เข้าไป
ขโมยคุณถอนเงินจากบัญชีของเหยื่อนะครับ

อันนี้แยกเป็นที่ไม่ใช่แอปนะ
ที่ระบุข้อความบอกว่าคุณได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็มีการแนบลิงก์

แต่ว่าเขามีจริงนะครับ
แต่ทีนี้คนหลอกลวงมันดันไปใช้ชื่อให้คล้าย

เพราะว่าอาจจะถูกหลอกถามข้อมูลส่วนตัว
โดยเฉพาะชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนอาชีพแล้วก็รายได้
ทำทีทำท่าอ้างว่าจะตรวจสอบสิทธิการลงทะเบียน
แต่สุดท้ายคนที่หลงเชื่อ
จะถูกเอาข้อมูลไปโอนเงินออกจากบัญชีนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจจับกลุ่มนายปลื้มนะฮะ
นายสุภากรอายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่ถูกจับไปแล้ว
ซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลทั้งรายชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมล

งานไม่ทำรำอย่างเดียวอ้างเป็นคนกลาง
รับซื้อข้อมูลส่วนบุคคลมาจากผู้อื่นอีกทอดหนึ่ง
ราคาขายต่างกันไปยอมรับเคยขายได้ถึงเดือนละ สี่แสนบาทนะครับ
ผู้ต้องหายังอ้างว่ามีแอปพลิเคชันที่บันทึกใบหน้าบุคคล

เพื่อกดเงินจากบัญชีธนาคารต่าง
คือตอนนี้ถ้าเราทำธุรกรรมทางการเงินในแอปธนาคารเนี่ย
บางทีเขาจะให้เราสแกนใบหน้า
ใช่คือถ้าเกิดว่าบางธนาคารบอกเกิน ห้าหมื่น ขึ้นไปใช่ไหม

แกนใบหน้าเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วย
แต่ทีนี้คุณพวกมิจฉาชีพมันก็มีนะ
มีแอปสแกนใบหน้าเหมือนกันเออเนี่ย

เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ช่องทางแบบนี้มาหลอกลวงกันนะฮะ
โดยตำรวจกำลังขยายผลนะว่าผู้ต้องหามีเครื่องประเภทนี้
ขายจริงหรือไม่แล้วมันจะเกี่ยวยงกับกรณี

เพราะว่าวันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้เลย
คุณรู้ไหมผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อ
ณตอนนี้นะที่มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่เนี่ย เก้าพันสี่ร้อยหกสิบ ราย
แล้วถามว่าความเสียหายเรื่องนี้เท่าไหร่แล้ว

ย้ำนะเพราะว่ารองโฆษกพรรคเพื่อไทยเขายืนยัน

คือคอรมอชุดใหม่นี่ยังไม่เรียบร้อยเลย

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามข่าวไปเรื่อย
เดี๋ยวพอเมื่อไหร่ที่สื่อแบบประโคมข่าว
เดี๋ยวค่อยอย่าเพิ่งรีบ
ยังไม่ได้ง่ายหรอกนะฮะสำหรับโครงการนี้นะครับ
เพราะต้องใช้งบประมาณตั้งห้าแสนกว่าล้าน

พอมีคอรมอมีรัฐบาลผ่านสภาอะไรยังไงบ้างนะฮะ